บอกว่าข่าวลือข่าวลวงเยอะไปหมดเลยนะคะคนเมาส์หนักบอกว่าช่วงหลังมาสังเกตดูคุณริต้าของเรา
นะคะเจ้าหญิง คนนี้ดูแบบว่า อวบมีน้ำมีนวลแล้วก็ ผุดป่องเป็นยองใยขึ้นจริงๆนะคะ เห็นว่าน้ำหนักเนี่ยขึ้นมาถึงสามกิโลเลยเขาก็เลยเมาส์แรงว่าท้อง ก่อนแต่งหรือเปล่าอวบขึ้นเออแต่อ้วนขึ้นจริง ค่ะ อืม
แต่เขาเป็นพรีเซนเตอร์นี่พรีเซนเตอร์เกี่ยวกับยาบำรุงเลือดอะไรอย่างนี้หรือเปล่ามันเลยดู อันนี้ดิฉันก็ไม่รู้แต่ว่าไปถามมาแล้ว
ริต้าบอกเลยนะคะไม่ได้บอกแบบอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์
บอกในเรื่องความจริงเธอบอกว่าน้ำหนักขึ้นมาจริงสามกิโลค่ะ
ด้วยความว่ามีความรักก็ออกดงออกเดทกินข้าวบ่อยนะคะ

ส่วนใครที่คิดไปไกลว่าสาเหตุที่สาวริต้าอวบขึ้น
เป็นเพราะกำลังมีเบบีนั้นเจ้าตัวประกาศเสียงดังฟังชัดเลยทีเดียวค่ะ
ว่าไม่ใช่ค่ะลิต้าไม่ใช่นะคะ
ไหมเสีย self เลยค่ะ เดี๋ยวจะรีบออกกำลังกายฟิตหุ่นเลยค่ะ ยืนยันนะคะว่าแค่อ้วนไม่ได้ท้อง แต่ถ้าริต้าอ้วนขนาด

นี้อย่าคนอื่นไม่ต้องกินอะไรแล้วนะคะ ยังหุ่นดีสวยอยู่อะนี่คือ วันคล้ายวันเกิดกำลังจะบอกว่าใกล้จะมา ถึงแล้วนะ คะริต้าก็เตรียมจะทำบุญใหญ่ด้วยการเป็นเจ้าภาพทอด ผ้าป่าค่ะ หุ่นดีอยู่แล้วเขายังไงอะวันใกล้วันเกิดแล้ว นี่ ยี่สิบเจ็ดตุลา ค่ะ
หารายได้สร้างเจดีพระธาตุบัวทองที่วัดโสดาประดิษฐารามจังหวัดราชบุรี
พร้อมกับประกาศบอกทุกคนแบบตัดเลยนะไม่ต้องคิดไปไกลนะคะบอกว่าไม่ต้องไปรอรอลุ้นหรอกเรื่องเซอร์ไพรส์

ไปฟังเลยค่ะ พี่ต้าว่าไงคะ?
เซอร์ไพรส์อะไรคะ?

ไม่มีอะไรค่ะมีแค่เนี่ยค่ะทำบุญนะคะ
ก็ค่อยๆคุยกันไปค่อยๆดูก็ไม่ได้เร่งรีบเรื่องนี้ค่ะ ไม่ก็ไม่ได้กดดันใช่ไหม คงไม่มีอะไรปุบปับแน่ๆค่ะก็วางแผนค่ะ ชอบจังหวะเส

ผนทำบุญมากกว่าไม่ได้ไปเซอร์พงเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานอะไร แต่เขาก็คบกันมาสองปีแล้วนะคะถ้าจะปัวก็ปัวก็บอกบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ